ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ
เข้าสู่รายการพิเศษทานน้ำตาประชาราษฎร์นะครับ
เป็นรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวพระราชพิธีที่สำคัญ
เชื่อได้ว่าเมื่อวานนี้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
นั่งอยู่ที่หน้าจอโทรทัศน์นะครับ
เพื่อติดตามพระราชพิธีแห่งประวัติศาสตร์
พระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
แต่ว่าคงจะมีอีกหลายคนนะครับที่จะไม่ได้ชมภาพรวม
เนื่องจากว่าได้เข้าไปร่วมในพระราชพิธี

หรือไม่บางคนก็ไปยืนเข้าคิว
เพื่อที่จะถวายดอกไม้จันทร์เมื่อวานนี้ครับ
ดังนั้นในวันนี้ค่ะทางไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
ก็เลยได้ประมวลภาพพระราชพิธี
ซึ่งเราก็ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับงานพระราชพิธีนะคะ

กับศาสตราจารย์พิเศษทงทองจันทรางสุวันนี้

เมื่อวานนี้ต้องถือได้ว่าเป็นครั้งแรกนะครับ
ที่โทรทัศน์ไทยได้มีโอกาสที่จะถ่ายทอดสด
พระราชพิธีพระบรมศพของกษัตริย์ไทยเป็นครั้งแรก
ก็จะต้องก็ต้องกล่าวว่าผมเองก็ตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องนี้นะครับ ครับ
เพราะเหตุว่าสำหรับเด็กรุ่นใหม่อาจจะนึกไม่ออกว่าโทรทัศน์เกิดมีขึ้นในเมืองไทยของเราเมื่อไหร่
เพราะเหตุว่าถ้าเด็กรุ่นปัจจุบันเกิดมาก็เห็นโทรทัศน์อยู่แล้ว ครับ
กิจการโทรทัศน์นั้นเริ่มต้นในประเทศไทยของเราเนี่ยประมาณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ครับผม ครับ
แต่ว่างานถวายพระเพลิงพระบรมศพพระมหากษัตริย์ที่เป็นงานครั้งสุดท้ายก่อนหน้านี้
คืองานพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระอัฐมรามาธิบดินทร์นั้นมีในช่วงต้นปี
เพราะฉะนั้นก็เป็นครั้งแรกที่เรามีการถ่ายทอดนำภาพเหตุการณ์ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระมหากษัตริย์ใหม่ไปสู่สาธารณะนะครับ
จริงอยู่ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมามีงานพระบรมศพหรืองานพระศพเจ้านายหลายพระองค์ด้วยกัน
ที่มีการถ่ายทอดทางโทรทัศน์ไปแล้ว อย่างน้อยที่ที่ผมทันทันทรงจำได้นะครับ ครับ
สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้า กัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสนคริ

แต่ทั้งสี่งานที่ที่ได้กล่าวไปแล้วนั้น ไม่ใช่งานพระบรมศพของพระมหากษัตริย์นะครับ
เพราะฉะนั้นในรายละเอียดการปฏิบัติแน่นอนพระบรมราชโรสนั้นก็ยิ่งใหญ่เป็นที่สุดที่แล้ว
ก็ย่อมมีรายละเอียดบางประการที่แตกต่างกันไป แต่โครงสร้างของงานอาจจะยังละไม้ละไม้กันอยู่นะครับ
จำนวนวันที่เป็น ห้า วัน วันแรกเป็นการบำเพ็ญพระกุศลออกพระเมรุ อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ลักษณะของงานโดยหลักแล้วคล้ายกันแต่มีรายละเอียดบางประการที่ที่แตกต่างกันครับผม
อยู่ที่พระบรมราชอิสยศครับผมบรรดาเครื่องประกอบต่าง
เช่นประเดี๋ยวถ้าเราย้อนกลับไปดูภาพเหตุการณ์วันวานมั่วนี้นะครับ
ในริ้วกระบวนมีการเชิญมีกลองที่เรากลองมโหระทึก
มีจำนวนสี่ใบเข้ามาอยู่ในริ้วกระบวน ค่ะ
การประโคมหรือกระทั่งมโหระทึกเวลาเวลาตีมโหระทึก
เนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าตีเขาใช้คำว่ากิริยาว่ากระทั่งเนี่ย
เป็นเครื่องดนตรีที่ประกอบพระบรมราชสรีรสของพระมหากษัตริย์เท่านั้น ครับ
ถ้างานของเจ้านายพระองค์อื่นเราก็ไม่เคยเห็นการการประโคมอย่างนี้

ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราลองไล่เลียงภาพของเมื่อวานนี้จากในช่วงเช้า
เมื่อวานนี้งานสำคัญที่มีการถ่ายทอดก็คงเป็นที่ทราบอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าเราเราดูติดตามชมกันเมื่อวานเนี่ยมีอยู่สองช่วงด้วยกัน
คือช่วงเช้ากับช่วงเย็น
ช่วงเช้านั้นก็เป็นการ เอ่อ เดินริ้วกระบวนพระบรมราชอิสริยยศจาก
ครับมีริ้วกระบวนทั้งหมดเนี่ย
ถึงแม้เป็นเส้นทางเดินที่ต่อเนื่องกันนะครับ
อาจจะมีการหยุดพักเพื่อเพื่อเปลี่ยนพระราชยาน

ภาพที่เห็นอยู่ในในริ้วที่เห็นอยู่นี้เป็นริ้วกระบวนที่หนึ่ง
ซึ่งเริ่มเดินตั้งแต่เวลาเช้า
ผมก็จะเวลาประมาณสักเก้านาฬิกาเห็นจะได้นะครับ
ก็เป็นการเริ่มต้นเดินกระบวนโดยเจ้าหน้าที่ที่
เป็นผู้ควบคุมกระบวนนั้นตีกลับเมื่อกี้

ริ้วกระบวนนั้นก็เดินไปตามถนนมหาราชนะครับ

แล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายตรงมุมท่าเตียน

ในการนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พร้อมทั้งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
สยามบรมราชกุมารี และพระเจ้าหลานเธอ

นะครับทรงพระดำเนินตาม
อยู่ในริ้วกระบวนนี้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่เป็นเป็นริ้วที่ ระยะทางประมาณ
จะได้ จังหวะเดินก็ค่อนข้างจะเร็วนะครับ

นอกจากการบันเลงดุรยาง
หรือปีกลองชนะ

พระราชนิพลโดยวงดุริยางต่างๆนะครับ
ก็เป็นสิ่งที่ผสมประสานเข้าไป
ชัยเฉลิมพลเพลงมัชราชวรรลบเพลงยามเย็นแล้วก็เพลงใกล้รุ่งด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการนำขนบธรรมเนียมประเพณีโบราณ
แล้วมาผสมผสานกับรูปแบบที่ค่อนข้างที่ใหม่นะคะ
ครับผมนี่เป็นริ้วที่สองแล้วนะครับ ภาพเราไปไปทวนให้เรา ได้ได้เห็น ค่ะ
สักครู่จะเห็นภาพจากพญานามาสามลำคาญ
ที่ออกมาจากพระมหาราชวังแล้วมาสู่พระมหาพิชัยราชรสนะฮะ
ครับผมมามาเปลี่ยนเข้าริ้วกระบวนที่สอง
แล้วริ้วกระบวนที่สองนั้นก็จะเดินโดยใช้เส้นทาง
จากวัดพระเชตุพนไปยังพระเมรุมาตรนะครับ ครับ
มี สมเด็จพระราชคณะเมื่อวันวานนี้คือสมเด็จพระวรรณรัตน์
เป็นผู้อ่านพระพิธรรมนำอยู่ในกระบวนด้วย
โดยนั่งอยู่บนราชรถน้อยนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยพระมหาพิชัยราชรถ ครับ
ที่เห็นอยู่ในภาพนะครับก็คือ พระมหาพิชัยราชรส
ซึ่งเป็นราชรสองค์ใหญ่สร้างมาตั้งแต่ครั้งรัชกาลที่หนึ่งนะครับ
แล้วก็เมื่อไปถึงบริเวณท้องสนามหลวงแล้ว
ก็เชิญลงจากเชิญพระบรมโกศลงจากพระมหาพิชัยราชรส
เพื่อประดิษฐานบนราชรถปืนใหญ่ แล้วก็เวียนโดยอุตราวัตร รอบพระเมรุมาตรนะครับครับ
ในการนี้สมเด็จพระเจ้าหัว พร้อมทั้งพระบรมวงศ์อีกหลายพระองค์นะครับ
สมเด็จเทพรัตน์เป็นต้น ในภาพนี้เห็นทูลกระหม่อมพระองค์ใหญ่ด้วยนะครับ
และเจ้านายอีกหลายพระองค์นั้นส่งพระดำเนินตามในเวลาที่เวียนพระเมรุมาตรสามรอบนะครับ
เหตุการณ์ตรงนี้ก็เกิดขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่เรียนแล้วตั้งแต่ประมาณใกล้ๆเก้านาฬิกา
แล้วไปเสร็จสิ้นอยู่ที่เวลาประมาณใกล้ๆจะสิบสามใกล้ๆสิบห้านาฬิกา นะครับก็ ครับ

เรื่องริ้วกระบวนที่สามที่เวียนพระเมรุมาตร
โดยโดยใช้ราชรถปืนใหญ่เนี่ยครับ
ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ที่
เป็นของที่ปรับมาตามเวลาตามยุคตามสมัย
ถ้าถอยขึ้นไปจนถึงรัชกาลที่ที่หนึ่งที่สอง

เพราะว่าต้องไม่ลืมว่าท่านไปทรงพระอักษรในต่างประเทศ
เราก็พบว่ามีแบบแผนธรรมเนียมอย่างนี้อยู่ในประเทศตะวันตก
หลายๆประเทศในกรณีที่เป็นงานพระบรมศพ
หรืองานพระศพของพระมหากษัตริย์หรือเจ้านายที่ทรงเป็นทหาร
ทรงนำธรรมเนียมอย่างนี้มาในการปฏิบัติสำหรับพระราชวงศ์ผู้ใหญ่
ที่มีงานพระเมรุที่ท้องสนามหลวงและทรงเป็นเป็นทหารมาก่อน
ถ้าจำไม่ผิดก็ดูว่าจะงานของกรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชเป็นเป็นคราวแรกนะครับ
แล้วก็ตอนหลังก็ได้ใช้ในกรณีที่เป็นงานพระบรมศพหรืองานพระศพ

ในกรณีของพระบาทสมเด็จพระอยู่รัชกาลที่เก้านั้น
ก็ต้องก็ต้องกล่าวว่าทรงดำรงอยู่ในพระราชสถานะที่ทรงเป็นจอมทัพไทย
ค่ะ นะครับเพราะฉะนั้นก็สมแก่พระบรมราชอิสริยยศทุกประการที่จะใช้ราชรถเป็นใหญ่นั้น

ทีนี้จะให้อาจารย์ช่วยเจาะลึกถึงรายละเอียดของริ้วขบวนแต่ละขบวน
เมื่อสักครู่ได้เห็นภาพรวมกันไปทั้งหมดแล้ว
ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศในริ้วขบวนที่หนึ่ง

เรื่องของการที่จะคัดเลือกบุคคลมาทำหน้าที่ในแต่ละริ้วขบวน

เขามีการคัดยังไงลำดับอย่างไรบ้างคะ?
ผมไม่แน่ใจนะผมจะตอบคำถามเหล่านี้ได้นะ

ก็เรียนว่าก็เป็นเพราะว่ากำลังกำลังพลที่อยู่ในในริ้วกระบวนที่ที่หนึ่งเนี่ยฮะ
โดยมากก็จัดจากกอกำลังของของเหล่าทัพต่างเข้ามาสมทบ
ก็ลำพังการปฏิบัติที่เป็นงานประจำของสำนักพระราชวัง
ซึ่งเป็นแผนกที่รับผิดชอบงานพระราชพิธีทั้งหลายเนี่ย
ไม่ได้มีผู้คนมากมายถึงถึงเพียงพอที่จะมามามาดำเนินการในเรื่องเหล่านี้ได้
เป็นต้นว่าผมทราบว่าเจ้าหน้าที่ที่เห็นใส่เสื้อสีแดงยืนเป็นแถวยาว
จำนวนมากมายนะฮะดูมันจะร่วมร้อยคนอะไรประมาณนี้นะครับ
ก็จัดจากนักเรียนโรงเรียนทหารต่างๆโรงเรียนเตรียมทหารนะครับ
เป็นผู้ที่ไปผ่านการฝึกซ้อมการปฏิบัติ

เพราะฉะนั้นคำถามแบบนี้เขาจะตอบยากว่ามาจากไหนผมไม่ทราบ
เพราะจะ มาหลากหลายแหล่งนะครับ เป็นต้นว่า ค่ะ
บางจำนวนก็จัดมาสมทบที่ทราบแน่
เป็นต้นว่าผู้ที่แต่งกายเป็นตำรวจหลวงแล้วก็ถือหอกนั้นเป็น
เป็นนักเรียนจากวชิราวุธนักเรียนและครูจากวชิราวุธวิทยาลัย
เพราะเหตุว่าเป็นโรงเรียนที่ถือว่าเป็นโรงเรียนมหัดเล็กหลวง
มาตั้งแต่สมัยราชการที่หกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าจัดเจ้าหน้าที่มาจากจากหลายหน่วยมามาผสมกันอยู่ใน

มีทั้งของสำนักพระราชวังเองและส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ
อย่างพระราชรสพระนำอย่างนี้นะครับ
หรือในกรณีที่เป็นนิ้วที่หนึ่ง
สมเด็จพระวรรณรัฐยังไม่ได้นั่งอยู่บนราชรถนะครับ

คู่เคียงนั้นก็จัดจากข้าราชการของกระทรวงวัฒนธรรม นะครับ ครับ
เพราะเป็นกระทรวงที่กรมศาสนา
ซึ่งมีหน้าที่เกี่ยวข้องในในราชการเรื่องนี้แผนกนี้

ก็จัดเป็นคู่เคียงสำหรับ พระเสลี่ยงกลีบบัว
ซึ่งเป็นที่นั่งของสมเด็จพระวรรณรัฐครับผม
แต่จะเห็นว่าในริ้วขบวนที่๑จุดสนใจก็จะอยู่ที่
เจ้าพนักงานสองท่านที่เราเห็นที่ประคองพระบรมโกศ

อันนี้ก็เป็นข่าวคราวที่ปรากฏต่อสาธารณะมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่า
ถ้าเป็นในอดีตนั้นตำแหน่งหน้าที่ในเรื่องนี้ก็เป็น
ในสมัยก่อนเก่ามากนะครับเป็นเรื่องของผู้สามาลา

แต่ว่าในรัชกาลที่ห้าที่หกเนี่ย
โดยเฉพาะในงานพระบรมศพพระบาทสมเด็จ

มีธรรมเนียมในครั้งกระนั้นในครั้งกระนั้นนะ
ที่จัดเจ้านายชั้นเจ้าฟ้าหรือชั้นพระองค์เจ้าด้วยซ้ำไป
ที่เป็นพระราชโอรสทำหน้าที่เป็นผู้ที่แต่งกายเป็นเทวดา
ถวายประคองพระบรมโกศในริ้วกระบวนต่าง
เพราะเราต้องไม่ลืมว่าในสมัยนั้นนะครับ
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชโอรส

เฉพาะที่เป็นเจ้าฟ้าก็หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกัน
อยู่ในริ้วกระบวนต่าง
แต่ว่าเหตุการณ์ล่วงไปในราชการต่อมา
อย่างเป็นต้นรัชกาลที่หกก็ดีรัชกาลที่แปดก็ดี

ไม่ได้มีเจ้านายผู้ชายที่เป็นพระราชโอรส
ที่จะทรงปฏิบัติหน้าที่เช่นว่านี้นะครับ
เพราะฉะนั้นธรรมเนียมเหล่านี้ก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยได้
เมื่อเอ่อมีการตระเตรียมในการจัดงาน
ทุกท่านได้ทราบจากข่าวสาธารณะแล้วนะครับ

ซึ่งเป็นคุณหมอที่เคยปฏิบัติหน้าที่

ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็น ภูษามาลาในการ ประคองพระโกศ
พระบรมโกศในงานถวายเพลิงครั้งนี้ครับผม
คุณหมอสองท่านนั้นผมไม่มีชื่ออยู่ตรงนี้
มีศาสตราจารย์ในแพทย์ประดิษฐ์ปัญจวีนินนะคะ
เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิริราชปิยมหาราชการุณ
ซึ่งเป็นแพทย์ประจำพระองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ
อีกท่านหนึ่งก็เป็นศาสตราจารย์ในแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดี
แพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ทำหน้าที่เป็นทางด้านของเจ้าพนักงานภูษามาลาทั้งสองท่าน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
ของพรามสยายผม ตรงนี้อาจารย์พอจะอธิบายได้หน่อยไหมคะ ใน
อดีตเนี่ยนะครับ เอ่อพราหมณ์ เอ่อ
เป็นบุคคลที่ทำหน้าที่สำคัญในพระราชสำนักของเรา
ในหลายบทบาทในหน้าที่ทางพิธีการ

มือขวาเรื่อยประมาณนี้นะครับ
นาริวัลนี่ก็จะช่วยปฏิบัติหน้าที่ในพิธี
สำคัญต่างๆของของฝ่ายพราหมณ์
พิธีของพรามแน่ไม่ใช่พิธีพุทธนะครับ
เป็นการรับเสด็จพระพุทธเจ้าจากสวงสวรรค์
ลงมาเยี่ยมโลกมนุษย์ในแต่ละปี
นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีนารีวันขึ้นไปขึ้นไปทำพิธีโลชิงช้า ครับ
แต่ปัจจุบันนาริวัลไม่มีแล้วเหลือแต่พราหมณ์
พราหมณ์ก็มีอยู่ไม่มากท่านนักนะครับ
ในการจัดริ้วกระบวนที่หนึ่งและสอง สามที่คราวนี้นะครับ
พราหมณ์ก็ได้อยู่ในริ้วกระบวนด้วยทำให้อย่างนาริวันในสมัยก่อน
ครับ แต่ตอนนี้เป็นพราหมณ์แล้วนะ
พรามนั้นปกตินั้นต้องมุ่นมวยผม พรามไม่ตัดผมนะครับตลอดชีวิตเลยนะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีผมยาวแล้วก็มุ่นไว้เป็นมวยนะครับ ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่มีงานพระบรมศพอย่างนี้
อย่างที่เราเห็นภาพนี้เป็นภาพถ้าผมจำไม่ผิดเป็น
เมื่อกี้ถ้าขาวดำเป็นงานพระบรมศพครั้งเก่านะฮะรัชกาลที่
ครับ อันนี้เป็นงานงานคราวนี้นะครับ พราหมณ์ในเวลาที่อยู่ในอารมณ์โศกเศร้ามีความทุกข์นั้น
ก็จะไม่ไม่เกล้าผม ตาม ปกตินะครับก็สยายผมหรือปล่อยผมยาวอย่างนี้ล่ะเป็น อืมครับ ครับ ค่ะ
การแสดงความอาลัยว่าไม่ใส่ใจต่อความสวยงามนะครับ
เป็นเวลายามทุกข์ยามโศกเพราะฉะนั้นก็ไม่อาลัยไม่ไม่เดือดร้อนกับเรื่องความสวยความงามล่ะ
เพราะฉะนั้นก็จัดพรามเดินอยู่ในริ้วกระบวนพระบรมศพด้วยครับผม
ครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักตรงนี้กันสักครู่ก่อนเมื่อสักครู่
คุณผู้ชมก็คงจะได้ข้อมูลไปค่อนข้างจะเยอะแล้วแต่ว่าเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะกลับมา
เจาะลึกในพิธีการในขั้นตอนต่างๆไม่ว่าจะเป็นริ้วขบวนที่ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หก นะครับ